เคยได้ยินประโยคที่ว่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครไหมคะขออนุญาต
ถามว่าคนที่ยังไม่มีผัวขออนุญาตนะคะ
แล้วจำเป็นต้องโทรไปขอที่หมายเลข
หนึ่งหกหกเก้า ซึ่งเป็นหมายเลขสายด่วนช่วยชีวิตคนหรือไม่
หมายเลขนี้เป็นของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ
ซึ่งเวลาใครที่เจ็บป่วยก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากสายด่วนนี้
แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโทรไปหาสายด่วนหนึ่งหกหก
ถามว่าโทรไปทำไมอยากมีสามี

หนึ่งหกหกเก้านี่คืออยากได้แบบเร่งด่วนไหม?
นั่นสิคุณผู้ชมน่ากลัวนะน่าตกใจนะ
เพราะว่าสายด่วนนี้มันคือมันช่วยชีวิตคน

สถิติ๒๓ถึงเมื่อวานนี้คือ๒๖พฤษภา
นางคนนี้เนี่ยเขาโทรไปแล้วพันครั้งค่ะ

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยใช่เขาโทรไปแล้วกว่าพันครั้งค่ะ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยโดยนางสาวสุพลักษณ์ชารีพัฒน์นะคะ
ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
หัวหน้าศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการของขอนแก่นค่ะ
เขาแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ไปแจ้งความที่ตำรวจสพเมืองขอนแก่นบอกว่า
ถูกคนโทรป่วนสายด่วน หนึ่งหก
โดยหมายเลขขึ้นต้นด้วยศูนย์
เบอร์นี้แหละค่ะโทรไปที่สู่ศูนย์กลางของ หนึ่งหก
โทรไปทุกวันเลยนะคะวันละหลายครั้งด้วย
ตลอด สาม วันที่ผ่านมาเนี่ยคือนับจำนวนครั้งนะ
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเรื่อยไปจนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมคือเมื่อวานนี้ ครับ
โทรเข้ามาที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าของขอนแก่นเนี่ย

วันพันกว่าสายโอ้คุณโทรเยอะมากเลยนะคะ
ซึ่งโทรไปแล้วถามว่าเขาพูดอะไร

แต่คือเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะคือก่อกวน
ทำให้ผู้ประสบเหตุฉุกเฉินเขาโทรเข้าไม่ได้
หรือคนที่เขาประสบเหตุจริงเขาติดต่อ หนึ่งหกหกเก้า ได้ยากขึ้นค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหลังจากที่สายเนี่ย
ก็คือ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม จุด โทรมา

ว่าสายนี้เขาต้องการความช่วยเหลือจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าพอโทรไปเนี่ยนะคะ
เป็นเสียงผู้หญิงรับสายแล้วก็บอกว่าอยากมีสามี แล้วก็กดสายทิ้งไป ทำแบบนี้ทุกครั้งที่โทร อ๋อ
พูดเสร็จก็วางสายแล้วก็โทรกลับเข้ามาอีกค่ะ

เพราะว่าคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ย
คือเขาขาดโอกาสไงบางคนแทนที่ว่าจะได้รับการช่วยเหลือ

เขาอาจจะต้องเสียชีวิตจากการก่อกวนของคุณ
เขาก็เลยไปสืบค้นประวัติในไลน์
พอไปสืบค้นประวัติในไลน์คือไลน์เนี่ย
พอเมมเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็จะเด้งขึ้นถูกไหมคะ

เจ้าหน้าที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ขอนแก่นบอกว่า
เป็นผู้หญิงหน้าตาดีชื่อว่าหน่อย
แต่ไม่ยืนยันนะว่าชื่อหน่อยเป็นชื่อจริงของเขาหรือเปล่า
และรูปโปรไฟล์ที่ปรากฏในโปรไฟล์ของไลน์เนี่ย

เดี๋ยวมีเบาะแสแบบนี้แล้วรับแจ้งไว้ก่อน
แล้วจะแน่นอนนะคะว่าจะต้องตรวจสอบเบอร์ของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ว่าเป็นใครมาจากไหนเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ทำไมต้องไปโทรขอสามี

แล้วทำไมท่านต้องโทรไปป่วนแบบนี้คะ

แต่อาจจะเป็นไปได้ที่เขาอาจจะมีความผิดปกติหรือเปล่า
ว่ามีระบบประสาทไม่สมบูรณ์หรือเปล่าต้อง
เดี๋ยวรอตำรวจตรวจสอบนะคะ